คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามให้ต่อเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีค่ะ
นางสำเนียงวัยห้าสิบห้าปี
ญาติญาติบอกว่าอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
ก่อนหน้านี้ไปตัดต้นโพอายุเจ็ดสิบกว่าปีที่หน้าบ้าน
ตัดต้นโพปุ๊บโอ้โหมีอาการแปลกเกิดขึ้น
ถึงขั้นป่วยนอนคือตัวแห้งอยู่ที่เตียงหายใจรวยริน
อันนี้คือ ใช่บอกหมอปลามาช่วยหน่อย นี่คือคลิปที่ส่งมาให้หมอปลา

คือตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะคะหายใจรวยรินนะคะ

หมอปลาลงพื้นที่ไปช่วยหมอปลาสัมผัสตัวปุ๊บ
สิ้นใจไปเลย สิ้นใจเลยแล้วคือเหมือนเคยบอกกับลูกสาวเอาไว้ว่าจะ พอเจอกันปุ๊บแค่
รอหมอปลาจะยังหายใจอยู่เพื่อรอเจอหมอปลา
พอแตะตรงนี้ปุ๊บ แล้วพอหมอปลาไปสัมผัสปุ๊บสิ้นใจไปเลยจริงค่ะ
โอ้โห แต่วันนี้เราตามให้ต่อเพราะเราก็อยากรู้ว่าจริงแล้วนางสำเนียงเนี่ย
ครับป่วยเป็นอะไรเข้าใจว่ามุมหนึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อ
ว่าไปตัดต้นโพอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วก็มีอาการแบบนี้
คือญาติพี่น้องก็เชื่อในมุมนั้นแต่ในมุมตามหลักวิทยาศาสตร์
ต้องให้สิ้นสงสัยว่าตกลงป่วยเป็นอะไรป่วยอยู่ตั้งหลายเดือน
จะต้องมีการชนะสูตรอะไรเพิ่มเติมไหมเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
จะได้เข้าใจแล้วก็สิ้นสงสัยว่าเกิดจากอะไรกันแน่
คือลูกบอกว่าพอแม่ไปตัดต้นโพก็มีอา
การไปถามพระถามอะไรใครมาดูก็บอกว่าเนี่ยแหละต้นโพนี่แหละ
เป็นเรื่องของการไปตัดต้นโพนี่แหละวิญญงวิญญาณสิ่งลี้ลับอาถรรพ์
เนี่ยค่ะแต่ก็นอนป่วยอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะคะ

นางสำเนียงขาวเงินอายุห้าสิบห้าชาวอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะจะมีอาการแปลกคล้ายคนถูกผีเข้า
หลังหกโมงเย็นทุกวันหลังจากที่ไปตัดต้นโพอายุเจ็ดสิบกว่าปีที่หน้าบ้าน
แล้วก็ไปหาพระไปหาร่างทรงอะไรตามความเชื่อ
ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าวิญญาณที่อยู่ในต้นโพไม่พอใจ
จะมาเอาชีวิตนางสำเนียงและคนอื่นในครอบครัวด้วย
เมื่อวานหมอปลาไปคือหมอปลาใส่เสื้อดำไปเลยนะคุณผู้ชม
หมอปลาไปถึงพูดแค่นิดหน่อยสัมผัสแป๊บเดียว
นางสำเนียงคือสิ้นใจไปเลยจริง
หมอปลาก็ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณทำพิธีซื้อต้นโพ
ทำพิธีตัดกรรมไม่ให้วิญญาณสัมภเวสีมาอาฆาตครอบครัวนางสำเนียง

แต่มันก็มีหลายประเด็นนะคะที่คนในครอบครัวเขาเชื่อเรื่องของสิ่งลี้ลับอะค่ะ
วันนี้ตินักข่าวของเรากิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขไปที่บ้านของนางสำเนียงอีกรอบหนึ่ง

สภาพโคนต้นโพอย่างที่เห็นค่ะ
แล้วก็มีสารเพียงตาอยู่ข้าง

เพราะว่าเมื่อวานนี้หมอปลาทำพิธีให้แล้วไงคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม

พิธีตัดกรรมคือเผาเลย

เป็นน้าชายของนางสำเนียง
ว่าต้นโพเนี้ยอยู่มาก่อนที่ครอบครัวนางสำเนียงจะย้ายเข้ามาครับ
ถ้าตอนนี้ต้นโพยังอยู่โอ้โหนู่นน่ะสูงเจ็ดเมตรได้
อายุเจ็ดสิบกว่าปี ตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นทุ่งนา ครับ
แต่อยู่ดีก็มีต้นตานขึ้นมาตอนนั้นยังไม่มีต้นโพ
จู่มีกาฝากมาขึ้นกลางต้นตาลแล้วก็มีการขยายลำต้น
ขยายกิ่งก้านสาขาแล้วก็มีต้นโพขึ้นมา อืม
แต่ต้นโพอายุยืนเติบโตเรื่อยสูงกว่าบ้านของนางสำเนียงอีก
นี่ต้นตานนะฮะ และนางสำเนียงเคยไปเล่าให้ในใช้ฟังอะ
ว่ามันมีเรื่องแปลกหลับอยู่นะคะ
ฝันเห็นต้นโพหน้าบ้านว่ามีวิญญาณผู้หญิงเดินออกมาจากต้นโพ อืม
แล้วก็เดินวนไปวนมานั่งใต้ต้นโพ พอใกล้รุ่งเช้าก็จะเดินกลับเข้าไปในต้นโพ
ฝันแบบนี้ค่ะฝันเหมือนเดิม ฝันติดต่อกันหลายคืนมาก ครับ
จนถึงขั้นนางสำเนียงไปหาร่างทรงกลับมาจุดทูปไหว้
ตั้งสารเพียงตาข้างข้างต้นโพอืมหลังตั้งสารเพียงตาชาวบ้านก็มาไหว้
มาขอพรมาขอโชคขอลาบมาขอเลขอะไรกันบ้างอะนะคะ ครับ
พวงมาลัยมีอาหารมีน้ำแดงมาถวายด้วยความที่ต้นโพอยู่หน้าบ้าน
มีคนไปไปมามาบ่อยกิ่งก้านใบไม้ของต้นโพก็เริ่มโต
แล้วมันก็ลุกเข้าไปในเขตบ้านนะคะครับนางสำเนียง
ไปคุยกับแม่บุญธรรมของตัวเองบอกว่าขอตัดได้ไหม อ่า
ขอตัดต้นโพได้ไหม คือถ้าจะตัดจะโค้นก็ต้องทำพิธีขอขมา
เขาก็ทำนะคะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงอะ
ไม่รู้ว่าทำพิธีขนาดไหนทำพิธีถูกต้องหรือเปล่า
นางสำเนียงคือไปจ้างคนมาโค้นเลยนะคะโค้นเสร็จมันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ย้อนให้ฟังแบบนี้นิดหนึ่งกลางปีหกสาม แม่ของนางสำเนียง
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก แล้วก็โอ้โหรู้สึกร้อนเหมือนโดนไฟเผา
ญาติพาไปหาหมอหลายครั้งมากอาการไม่ดีขึ้นครับสุดค่ะ
ถึงขั้นตาบอด ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โอ้โห อ่า
และเสียชีวิตสามสิบกันยายนปีที่แล้วห้าตุลาคมปีที่แล้ว
นางสำเนียงเริ่มป่วยกินข้าวไม่ได้ญาติพาไปหาหมอ
หมอบอกว่ามีลมในกระเพาะอาหารเยอะเกินไปนี่ไงเคยไปหาหมอแล้ว
หาหมอมาแล้วหมอบอกลมในกระเพาะอาหารเยอะเกินไป
ให้ยามากินแต่ก็ไม่หาย สุดท้ายคือนอนซูบ ครับ
ร่างกายคือเหมือนเหลือแค่หนังหุ้มกระดูกอะค่ะผอมแห้งมาก
เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยนอนติดเตียงยังเพ้อนะคะ
ถึงวิญญาณผู้หญิงในต้นโพเป็นประจำเลยญาติพี่น้องบอก
เหมือนกับว่าเขาเห็นว่ามีวิญญาณผู้หญิงเดินเข้าเดินออกที่ต้นโพเดินวนไปวนมาค่ะ
ฟังเสียงในใช้หน่อยนะคะ
เจ็ดสิบกว่าปีเจ็ดสิบกว่าปี ต้นโพเนี่ย ต้นโพต้นนี้ จากนั้นตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบปี
มันมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆ เกิดขึ้นไหมครับเกี่ยวกับต้นโพนี้ มันไม่มี นะมันไม่มีนะ
ก็มีที่ตอนที่พวกนี้ไปตัดไปตัดเยอะแล้วยังไงอะพ่อ
ก็อีเอฟเนี่ยไอ้คนตายเนี่ยนะ ให้คนมาตัด
ผมนึกว่าลานตะกิงเพราะนี่เลย อ่าเพราะว่าก็เป็นโค่นของเขาแล้วไม่ เพราะยังไงอะ
ไม่บอกไม่เล่าเขาอะไรเขาไปตัดแต่กิ่งไม่มีปัญหา
แต่ไปตัดต้น ลูกสาวนางสำเนียงค่ะนางสาวปิ่น
บอกว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้นนะคะที่หมอปลามาช่วยทำพิธีให้
แต่ก็ยังกังวลอยู่บ้างเพราะว่าพอหมอปลากลับไปมี
มาเอาเหรียญครุฑที่หมอปลาตอกไว้ที่ต้นโพไป โอ้ อยากได้เหรียญคืนค่ะเพราะ กลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหมอปลาอุตส่าห์มาทำพิธีให้ นอกจากนี้มีพราหมณ์ใส่ชุดขาวมาทำพิธีที่ต้นโพ อ้าว เอออืม
บอกว่ามาช่วยเหลือวิญญาณที่ต้นโพให้ออกไปจากต้นโพตรงนี้
หลังจากฝันว่ามีวิญญาณผู้หญิงไปหาก็เลยมาทำพิธีให้
เหมือนกับไปโดนบันดาลใจให้มาทำพิธีลักษณะประมาณนี้ค่ะ จะมีเขาเรียกว่าเป็นโพรงสอดเข้าไปได้เงี้ยเขาบอก
เห็นตรงนั้น แล้วเขาก็เลยสร้างศาลให้ เป็นผู้หญิงโผล่หน้าออกมา ตอนที่แม่ดีๆเขาเล่าให้ฟังยายเขาก็พูดนะว่าเห็นผู้หญิงใส่จงกระเบนสีแดงตอนที่เขาดีๆยังไม่มีอาการอะไรแบบเนี้ย ใช่ค่ะ ก็คือเมื่อก่อน

เหรียญคุด ไม่รู้อะแต่ก็เห็นเขาพูดว่าพี่ที่อยู่ เข้าไปทำไม
กันบอกว่าให้เอามาคืน ใช่ เพื่อเพราะ ก็กลัวเพื่อแบบไอเนี้ย

เขาก็เอาน้ำไปลดอย่างนี้หนูก็ยังกลัวอยู่นะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกแบบนี้นะคะ
เมื่อวานพอทำพิธีให้เสร็จ
กลับบ้านนอนมีจังหวะกึ่งหลับกึ่งตื่น

ฝันเห็นคุณน้ำฟ้าภรรยาของตัวเองอะค่ะ
ไปดึงคราบงูออกมาจากโคนต้นโพที่เผา
ก็เลยเพ่งดูจนรู้ว่าคราบงูที่คุณน้ำฟ้าจับ
จริงคือวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ตรงต้นโพที่มาเกาะกินบุญของนางสำเนียง

ปลาก็ไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณสัมภเวสี
และหมอปลาก็เล่าให้ฟังว่ามีนักข่าวที่ไปทำข่าวข่าวนี้ค่ะ

นักข่าวฝันเห็นวิญญาณผู้หญิงเหมือนกัน

ทำพิธีให้เหมือนที่ลูกสาวของนางสำเนียงบอกอะนะคะ
หมอปลาบอกว่าฝากบอกนิดนึงได้ไหม

ถ้าจะช่วยทำไมไม่ไปช่วยตั้งแต่แรก
ทำไมเพิ่งจะไปหลังจากหมอปลาทำพิธีให้เสร็จไปแล้วอะ ที่มันไปแฝงอยู่ในตัวคุณยาย ไอตัวของแฟนผมเนี่ยตอนที่ไปจับร่างคุณยายเนี่ยตอนที่ยังไม่ตายเนี่ยไอ้คราบงูเนี่ยมันก็คือคราบของสัมภเวสีที่มันไปแฝงอยู่ในตัวคุณยายที่มาจากต้นโพต้นนั้นนะครับไอ้พราหมณ์พวกเนี้ย อาศัยอะไรที่เป็นกระแส
เพื่อที่จะออกแสงเพื่อจะหิวแสง
เพราะถ้าก่อนหน้านี้ตั้งนาน
ทำไมพรามคนนั้นถึงไม่ไป

ก็ให้ตั้งข้อสังเกตก็เตือนเจ้าของบ้านแล้วกัน
ก็ตามที่ผมแนะนำแล้วกันถ้าไม่ทำตามก็รู้จักไงแล้ว

สำหรับศพของนางสำเนียง
ครอบครัวนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไซ
จะมีการชาปนกิจในวันพระฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะ

ใช่แต่คุณหมอบอกแค่ว่ามีลมในกระเพาะอาหาร